กำลังจะพูดอะไรว่าละครของพี่พี่ด่าพี่ด่า

บ้าเหรอเดี๋ยวนี้ไปด่าเขาได้ยังไง กลัว พี่กำกับพี่ว่า เขาเป็นนักแสดงพี่ผู้กำกับเวลาเขาท่องบทไปได้เราก็ต้องว่าเขาได้ พี่เป็นกำกับผู้กำกับ ไม่มีของกองพี่มันท่องกันแบบว่าท่องดีเกิน
เปลี่ยนไม่ได้ จริงเหรอเพิ่งเห็นไทยรัฐเขาลงเกี่ยวกับละครพี่นางอายนี่ไง ประเดิมเรื่องแรกในนาม ใช่
อายช่องสามคุณปุ๊อัญชรีเจอเพื่อนร่วมรุ่น พี่ปุ๊เคยเล่นละครอยู่แล้วใช่ไหม กลับมาเล่นเล่นดี
พี่ปุ๊ไม่ได้เล่นหนังเล่นพี่ปุ๊ไม่เคยเล่นละคร เล่นหนัง มา ไม่ ได้เล่นมาสามสิบสี่ปีแกเล่นเป็นmaster เหรอแกเล่น แกเล่นเป็น master เห รอ

มา ป่า

ก็เล่นดีไงไม่ได้เล่นมาสามสิบสี่ปีแล้วก็บอกสามสิบสองหรือสามสิบสี่เนี่ย

เขาด่าเขาด่าอะไรอย่างเงี้เขาด่า อะไรยังไงแล้วยังไงต่อ

นะ เล่นกับพี่เบิร์ดธงชัยนะ

ไม่ใช่ขอเพลงเออรักอะไรเนี่ย
ของท่านทิพย์ของท่านทิพย์เป็นนางเอกนะ

ใช่ครับแล้วก็ร้องเพลงจริงด้วยร้องเพลงศาสนา

แล้วร้องดีแต่ตัวจริงจะใส่ยีน

พอเปลี่ยนเป็นคุณแม่ปุ๊บใครเป็นคุณแม่ครับ
แล้วพี่ตายเล่นเป็นอะไร

เป็นแม่ชีด้วยมีพี่แอดมีเต๋า

แล้วก็อาตุ๋ยจมูกบานแล้วก็เจี๊ยบนนทิยา